เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านแต่ไม่ใช่ไฟไหม้บ้านจากไฟฟ้ารัดวงจร
คนก่อเหตุเนี่ยคือผัว เมียหึงคือคือผัวเนี่ยหึงเมีย
กระทั่งจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับญาติก็ไม่ยอม
โอ้โหเห็นแบบชัดเลยอะ นี่ไง เมื่อกี้เห็นตอนเทเข้าไปเลย
เนี่ย แกลลอนน้ำมัน สาดสาด สาดนี่คือบ้านของน้องเมียนะแล้วตั้งใจจะมาก่อเหตุแบบนี้กล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะจับหลักฐานได้เลยค่ะ น้ำมันอะ เออ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคืนของวันที่เก้าที่ผ่านมานะคะแล้วบ้านนี้เป็นทาวน์เฮาส์อยู่ที่ตำบลธรรมศาล
โดนตัวเองเข้าไปด้วย ใช่เพราะว่าแสงมันว่างหมดเลยแล้วผู้ก่อ
ก็หนีมาได้ทันแล้วนี่ตอนที่ไปดับไฟนะคะคุณผู้ชม
เพื่อนบ้านใกล้เคียงต้องออกมาช่วยกันเอาถังดับเพลิงที่มีติดอยู่ที่บ้านอะ
ฉีดก่อนใช้เวลาอยู่พักนึงเลยแหละโอ้โหดูมุมนี้
กว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเจ้าของบ้าน
เขาเอามาโพสต์ลงโซเชียลเลยนะเจ้าของบ้านก็คือน้องของภรรยาผู้ก่อเหตุค่ะ
ชื่อว่านายวัลลบอำพรนะตัวน้องชายเนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์นี้พี่เขยของผมเอง
คนที่เอาน้ำมันมาราดราดราดเนี่ยชื่อว่านายมินสุขีวงค่ะ
แล้วปมเหตุอะมันเกิดอะไรขึ้น ตัวนายวัลลภบอกว่า
พี่เขยผมเนี่ยน่าจะไม่พอใจพี่สาว เพราะว่าอะไรอะ
พี่สาวไม่ยอมกลับไปอยู่บ้านด้วยไง
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะตัวในมินผู้ก่อเหตุอะ
ทะเลาะกับเมียแล้วก็เคยขู่ด้วยว่าเดี๋ยวจะฆ่ายกครัว
ขู่ว่าเดี๋ยวจะเผาบ้านและไอ้วันนั้นน่ะ
ผมน่ะชวนพี่สาวจะไปเที่ยวที่เชียงใหม่ทีนี้
ผัวพี่เขาก็ไม่พอใจสิเพราะว่าไม่ชอบเลย
ไม่ชอบให้เมียไปไหนแม้กระทั่งจะไปเที่ยวกับครอบครัว
ตัวในมินผู้ก่อเหตุก็ยังไม่ชอบแล้วนี่นะ
เหตุการณ์นี้ถามว่าจุดไฟเผาบ้าน
มีใครอยู่ที่บ้านหรือเปล่าไม่มีนะก็กลายเป็นว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
โอ้ยน้องเมียบอกเลยบอกว่าพี่เขยเป็นคนอันตรายเขาพกปืนตลอดเวลาเลยนะ
แล้วหลังจากก่อเหตุก็หนีไปใช่ไหมดังนั้นใครเจอบุคคลลักษณะแบบนี้
รีบแจ้งตำรวจสพเมืองนครปฐมเลยนะคะ
นอกจากนั้นเนี่ยทางน้องของเมียบอกด้วยนะบอกว่าพี่สาวผมเนี่ยอยากเลิกละ
อยากเลิกกับผัวคนนี้แล้วทนไม่ไหวอะ
ไม่รู้ว่าเขาจะมีปมอะไรในใจหรือเปล่าเคยบอกกับพี่ไง
ผัวบอกกับพี่สาวนะบอกว่าไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่เลย
แล้วทุกวันนี้นะตัวในมินผู้ก่อเหตุเองเขาก็ไม่ได้ดูแลพ่อแม่นะ อืม
อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เขาแสดงความรักกับเมียเขาก็แสดงความรักกับเมีย
ไม่เหมือนคนทั่วไปที่เป็นคู่สามีภรรยาแล้วก็รักกัน
เอากอดหอมอะ เอาทำไมอะ ทำไง ไม่ไม่ไม่ เออ ใช่ อันนี้ออกแนวหึงจัดๆเลยอะ
หึงเกินเหตุหวงเกินไป เหตุการณ์นี้ค่ะทางฝั่งผู้เสียหาย ครับ
เขาก็ต้องแจ้งตำรวจโดยเร็วเลยแหละจะให้ตำรวจเอาตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
ดำเนินคดีเพราะว่าเผาบ้านไปมันก็มีข้าวของเสียหายใช่ไหมคะ
ครอบครัวฝั่งภรรยาใช้คำว่าหวาดระแวงไม่กล้าจะอยู่บ้าน
อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผู้ก่อเหตุทำเขาพูดแล้วเขาจะทำไง
เขาเคยบอกว่าจะฆ่ายกครัวกับจะเผาบ้าน

เหลือค่ายกครัว ก็นี่ไงนี่ไง
เขาก็เลยกลัวว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้อีก
นักข่าวของเราเนี่ยนะคะ ลงพื้นที่ไปที่บ้านของในมินผู้ก่อเหตุค่ะ
ก็รู้ว่านายมินเนี่ยหลังจากจุดไฟเผาบ้านน้องของเมียแล้วเนี่ย
บอกคนในครอบครัวตัวเองนะว่าเดี๋ยวอาจจะฆ่าตัวตาย

เขาบอกว่าตอนนี้เอาไปขายที่ชายแดนแล้ว
เพราะฉะนั้นตัวของนายมินตอนนี้เป็นยังไง

อาจจะฆ่าตัวตายหรือจะหนีไปให้ถึงที่สุด

บอกหมดเลยแล้วลงมือทำแบบนั้นจริงไง